คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมเงยหน้าดูหน้าจอดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
คือมันเกิดเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยเลี้ยวแบบกระทันหัน

แต่ตอนนั้นก็มีเด็กเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามอยู่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคือเป็นกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
จับภาพได้กระบะสีดำคันข้างหน้าที่ชี้ลูกศรอยู่เนี่ยนะคะ
คือตีคู่มาด้วยกันกับมอเตอร์ไซค์ของน้องๆนักเรียนหญิงอะค่ะ
แล้วดูจังหวะนี้สิกระบะเนี่ย เลี้ยวซ้าย
ก็กลายเป็นปาดหน้ามอเตอร์ไซค์เด็กขี่มาทางตรง
แล้วก็เลยกลายเป็นทำให้เด็กเนี่ยคือร่วงลงมาเลยนะคะ
ตกลงมาจากรถแต่ว่าโชคดีนะไม่ถูกรถทับซ้ำ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระบะขับต่อไปเลยนะ
ไม่จอดลงมาดูไม่จอดลงมาถามอะไรเลยค่ะ
นี่คือเขาเปิดไฟเลี้ยวไหมคุณทัศนัยคือมันเป็นไฟเบรกใช่ไหม
ไฟเบรกแบบกระพริบถี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ใช่
ด่าคนขับรถกระบะเลยค่ะว่าแบบอ้าวทำไมคุณชนเด็กแล้วคุณไม่มีน้ำใจ
หยุดรถลงมาสอบถามอาการ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถาม ครับ

ก็คือนางชุติมาวันพงศ์เพศทิพย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะช่วงเย็นประมาณสี่โมงครึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยขับรถตามหลังกระบะมิตซูบิชิไททันสีดำเนี่ยนะคะ
มันมองเห็นป้ายทะเบียนไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะคุณทัศนัย
เพราะว่าป้ายมันเก่าแล้วก็มันมีควันดำมาจากท่อไอเสียด้วยค่ะ
คนขับรถเนี่ยเขาเปลี่ยนจากเลนขวาเข้าเลนซ้าย
แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเลยตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์
แล้วตอนท้ายของกระบะค่ะก็ไปเบียดชนรถน้อง
ไม่ได้ลงไปช่วยขับเข้าไปในซอยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ทีนี้เราก็เป็นห่วงไงว่าน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่า

ว่านักเรียนหญิงทั้งสามคนที่ได้รับบาดเจ็บเขาเป็นพี่น้องกัน
แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนมุสลิมสันติธรรมมูลนิธิ
อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
แม่ของน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพอเลิกเรียนแล้ว
ลูกคนโตก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องกลับบ้าน

ซึ่งพอหลังเกิดเหตุเนี่ยนะไม่ได้พาลูกสาวไปแจ้งความอะไรนะคะ

มีแค่คนโตที่ปวดแขนเล็กน้อย
แต่ตอนแม่เห็นคลิปแล้วแม่ตกใจเลยบอกว่าเฮ้ยโดนขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วทำไมกระบะไม่มีน้ำใจจอดรถลงมาดูเลย
ไม่มีแม้แต่คำขอโทษเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ